สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้สิบเจ็ดพฤษภาคมต้องขานวันหน่อยแหละเพราะว่า
แต่ก็มีมาตรการผ่อนคลายแล้วคือสามารถนั่งทานอาหารในร้านได้
ของพื้นที่ร้านถึงสามทุ่ม
ส่วนพื้นที่สีอื่นก็คือเวลาเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามแต่สถานที่

มีมาตรการที่ผ่อนคลายแล้วแล้วคุณผู้ชมทำอะไรได้บ้าง
แต่ว่าการผ่อนคลายครั้งนี้นะคะเน้นไปที่เรื่องของร้านอาหาร
เพราะมันเกี่ยวเรื่องกับเศรษฐกิจในพื้นที่ต่างนั่นเองนะคะ
แต่จะมีการประเมินนะถ้าสิบสี่วันหลังจากนี้ภายในสิบสี่วัน
มันเกิดการแพร่ระบาดอีกมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
พอพูดถึงเรื่องของตัวเลขตอนนี้ต้องติดตามนะคะ
คลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นที่พักอาศัยแคมป์คนงาน
และที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือเรือนจำค่ะ
คือต้องบอกว่าไม่มีคลัสเตอร์ไหนที่มาแรงแซงเรือนจำอีกแล้วนะคะ
แค่วันนี้วันเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขผู้ป่วยใหม่ของเราพุ่งไปเกือบหมื่นรายนะคะ
ถ้าเอาตัวเลขเน้นเลยคือ เก้าพันหกร้อยสามสิบห้า รายค่ะ

ผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จริงเนี่ยคือ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย

และอีกคลัสเตอร์หนึ่งที่ทำให้ตัวเลขวันนี้พุ่งสูงมากคือคลัสเตอร์เรือนจำค่ะ
ผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย หกพันแปดร้อยสามสิบห้า รายเลยนะคะ
วันนี้ผู้เสียชีวิตของเรายังคงเป็นเลขสองหลัก ยี่สิบห้า ศพค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมของเราเนี่ยขออภัยผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่ารายแล้วนะคะ
ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคชุดเล็กก็มีการโพสต์ข้อมูลผ่านทวิตเตอร์
รายงานเรื่องสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในเรือนจำแล้วก็สถานที่ต้องขังรวมแปดแห่ง
ไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมไปจนถึงสิบหกพฤษภาคมคือเมื่อวานนี้เลยนะคะ
คือต้องบอกว่าทุกคนวันนี้เห็นตัวเลขแล้วช็อก

มากว่าทำไมอยู่มันพุ่งข้ามคืนในคืนเดียวขึ้นมาสูงขนาดนี้
เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยมีทั้งหมดแปดแห่งด้วยกันในหลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชม
เป็นการตรวจคัดกรองเชิงรุกโดยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรมราชทัณฑ์ด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีผู้ต้องขังที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เริ่มไล่ตรวจกันไปเรื่อย
ไปดูนะคะว่ามีที่ไหนบ้างที่แรกเลยนะคะเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทะสถานหญิงกลางค่ะ
เรือนจำกลางคลองเปรม เรือนจำพิเศษธนบุรี แล้วก็ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง
จุดนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะตรวจไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน
พบผู้ติดเชื้อเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะ ส่วนในพื้นที่นอกกรุงเทพมหานครก็จะมีเรือนจำกลาง
จังหวัดนนทบุรี ตรวจไป สองพันหกร้อยสิบเอ็ด คน ผู้ติดเชื้อเนี่ย สี่สิบแปด รายนะคะ
รอรายงานผลอีก สองพัน กว่าราย เรือนจำกลางฉะเชิงเทราตรวจไป เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย
ติดเชื้อ ยี่สิบสอง ราย รอผลอีก ยี่สิบเอ็ด ราย เรือนจำกลางเชียงใหม่ ตรวจ หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย
ติดเชื้อ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายเชียงใหม่ตัวเลขสูงมากนะคะ
สรุปรวมแล้วเนี่ยจากสถานที่ต้องขังและเรือนจำแปดแห่งตรวจไป สองหมื่นสี่พัน กว่าราย
ติดเชื้อไปเกือบครึ่งอะค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย และยังต้องรอผลอีก สองพัน กว่ารายนะคะ
สถิติที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาด
จำนวนผู้ที่ติดเชื้อจำนวนคนที่ถูกตรวจไปแล้ว

เราเน้นไปที่เรือนจำเชียงใหม่
เพราะว่าวันนี้มีการประกาศออกมาตัวเลขสูงนะคะ
ตรวจไปแล้วย้ำแบบนี้นะ หกพันสามร้อยสิบเอ็ด ติดเชื้อ

ซึ่งการระบาดในเรือนจำเชียงใหม่
เกิดจากการที่ญาติไปเยี่ยมผู้ต้องขังแล้วเอาเชื้อเข้าไป
แล้วก็เกิดการแพร่ระบาดในเรือนจำนะคะ
นายสุรศักดิ์เผื่อนคำผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงใหม่
ยืนยันว่าตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
เรือนจำกลางเชียงใหม่ทั้งหมดมีสิบแดนค่ะ
สำหรับแดนที่เริ่มการแพร่ระบาดก็คือแดนที่สี่
เป็นแดนแรกรับที่เป็นการรับผู้ต้องขังใหม่เข้ามาในเรือนจำ
การแพร่ระบาดในเรือนจำเกิดจากผู้ต้องขังจากแดน สี่
เขาไปเรียนหนังสือที่แดนหก
และจากแดนหกเดินทางต่อไปที่แดนที่ห้า
ซึ่งเป็นผู้ต้องขังจากคดีโทษคดีทั่วไป
ขยายไปถึงแดนที่เจ็ดเพราะมาเรียนหนังสือร่วมกันค่ะ
ทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างรวดเร็ว
เรือนจำกลางเชียงใหม่ได้รับความร่วมมืออย่างดี
จากรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกที่นำคณะแพทย์และคณะพยาบาลเข้ามาดูแล
ตลอดจนทีมสาธารณสุขเชียงใหม่และอำเภอแม่แตง
ที่เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกเลยนะคะว่าพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

ตอนนี้รับทราบถึงมาตรการต่างที่กรมราชธรรมดำเนินการแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองการแยกผู้ต้องขังแรกเข้า
การแยกผู้ป่วยไปรักษาในโรงพยาบาลสนามของราชธรรม
แต่นายกก็ยังกำชับนะคะว่าต้องประสานงาน
อย่างใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อจะดำเนินการตามมาตรการควบคุมแล้วก็รักษาโรค
ให้การดูแลผู้ป่วยเป็นไปในมาตรฐานเดียวกัน
กับประชาชนที่อยู่นอกเรือนจำด้วย
และกรมราชธรรมต้องตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำ
ทันทะสถานรวมถึงพื้นที่เสี่ยงต่างให้มากแล้วก็เร็วที่สุด
เพื่อจะได้จำกัดวงการแพร่ระบาดให้ได้เร็วที่สุด
ซึ่งสาธารณสุขและหน่วยงานต่างของจังหวัดพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
ก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ส่วนเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อในเรือนจำต่างที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลายคนก็ตั้งคำถามแหละค่ะว่าจำนวนตัวเลขที่บอกออกมา
ทำไมก่อนนี้ก่อนหน้านี้ถึงไม่มี
แล้วตอนนี้ที่บอกมาเป็นตัวเลขจริงไหม

คนที่ตอบได้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ท่านออกมาบอกว่าเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่ปกปิดแน่นอน
ปกปิดไปทำไมเพราะตอนนี้ก็พยายามทำงานอยู่อย่างเต็มที่
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันว่ากระทรวงยุติธรรมและกรมราชธรรม
ปกปิดข้อมูลตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
ที่ผ่านมาแจ้งและติดตามปัญหามาตลอด
แต่ด้วยอุปสรรคในเรือนจำที่มีขนาดที่คับแคบ
จึงทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายและรวดเร็ว

ที่ตัวเลขมันเพิ่มสูงสูงขึ้น
เพราะว่าเกิดจากความแออัดนั่นเองนะคะ
สิ่งที่กระทรวงยุติธรรมต้องเร่งดำเนินการตอนนี้
ก็คือเร่งหายาฟาวิพิราเวีย

แล้วก็ควบคู่ไปกับการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจร
รักษาผู้ป่วยในระยะดูอาการไปก่อน
เน้นย้ำว่าผู้ติดเชื้อที่ตรวจพบในเรือนจำ

ก็คืออาการค่อนข้างน้อยหรือไม่มีอาการนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังต้องเร่งนำผู้ต้องขัง
และผู้ควบคุมที่ปฏิบัติงานในเรือนจำ
ทุกคนฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด
พร้อมติดประกาศตัวเลขผู้ป่วย

และจะเป็นการประกาศแบบรายวันด้วยนะคะ
ตอนนี้เองเรือนจำต่างต้องการวัคซีนค่ะ
เพราะถือว่าเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยรักษา
และลดปัญหาผู้ติดเชื้อในเรือนจำได้ดีที่สุด
และยาฟาวิพิราเวียก็มีต้นทุนต่อหัวสูงถึง ห้าพัน บาท
เรื่องนี้เองก็จะเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
หาขั้นตอนในการจัดหาวัคซีน

จำนวนสามแสนโดสมาให้ผู้ต้องขัง
แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อที่เรือนจำเชียงใหม่
มีการสั่งการให้ติดตามและเร่งแก้ไขปัญหาแล้วนะคะ
จากการสอบถามไปยังพบเรือนจำยืนยันว่า
เชียงใหม่เองก็ไม่ได้มีการปิดบังตัวเลขผู้ป่วย

กล่าวว่าปัจจุบันมีเรือนจำที่มีผู้ต้องขังติดเชื้อ

อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแปดเรือนจำด้วยกัน
ส่วนรายงานเจ้าหน้าที่ติดเชื้อยังคงต้องรักษาตัวมีสิบเจ็ดคน
รักษาหายแล้ว สามสิบสาม คน
ขณะนี้ระดับของผู้ป่วยหากอยู่ในระดับสีแดง
ต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลของกรมราชธรรม
แต่หากจำเป็นอีกมีความจำเป็นมากกว่านี้นะคะ
ต้องส่งต่อไปรักษาโรงพยาบาลด้านนอก
ซึ่งก็จะประสานเพื่อที่จะหาเตียงส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
ต่อไปค่ะสรุปแล้วยืนยันว่าไม่ได้ปิดบังตัวเลข
และตอนนี้ก็สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือวัคซีนนั่นเอง